ดูกันเลยควายที่ผมบอกนะครับเป็นซากลูกควายหนึ่งหัวสองลำตัวแปดขา
ถ้าจะดูเผินเนี่ยนะครับมันก็เหมือนควายแฝดที่มีลำตัวติดกันนะฮะ
นางเลยเนี่ยเล่าบอกว่านี่แหละฮะดูภาพไปด้วย
แม่ควายชื่อแม่ว้องอายุแปดปีนะครับ
ตกลูกออกมาเป็นเพศผู้เมื่อช่วงเช้าวานนี้
หลังจากปวดท้องตั้งแต่ช่วงเย็นนะครับแต่ก็ไม่ตกลูกออกมาสักทีนะครับ
เธอจึงต้องไปตามนายภาคภูมิวงปัญญาเป็นเพื่อนบ้านให้มาช่วยทำคลอดให้หน่อย
ใช้เวลานานกว่าสามชั่วโมงทีเดียวครับจึงนำลูกควายออกมาได้
แต่ก็พบว่าเจ้าลูกควายมันตายซะแล้ว
และยังต้องตกใจมากด้วยเพราะไม่เคยเห็นควายลักษณะแปลกแบบนี้มาก่อน
เมื่อชาวบ้านรู้ข่าวแน่นอนครับก็พากันมาดูนะครับ
แต่ก็มีการตีเป็นเลขเด็ดต่างนานาครับ
ใครจะตียังไงก็สุดแท้แต่วิจารณญาณครับ
เมื่อกี้คุณผู้ชมฟังไม่ทันว่ามันแปลกยังไง

ไม่มีอะไรมากแค่อยากบอกว่าหนึ่งหัว สองลำตัวแปดขา นะฮะ
ทีนี้ไปดูกระแสศรัทธาไอ้ไข่ค่ะยังไม่จบนะครับคุณผู้ชม
ไปที่วัดโคกระต่ายอำเภอวิหารแดงจังหวัดสระบุรีนะคะ
เมื่อวานนี้ช่วงบ่ายปลอยไฟล์มาลัยพรนักร้องหมอลำชื่อดังเขาก็แวะไปด้วย
ไปขอโชคขอลาบขอพรจากไอ้ไข่อุ้มไก่
ซึ่งแกะสลักจากไม้มงคลเข้าไปไหว้ขอพรหลวงพ่อหิน
พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์สร้างจากหินศิลาแรงด้วยนี่นะคะ
ชาวบ้านก็ไม่พลาดค่ะไปส่องหาเลขเด็ดที่ก้านทูบที่ปลอยไฟล์มาลัยพร

เนี่ยเดี๋ยวดูเอาเองนะคะเนี่ยไปหาเลขจาก ทูบ
แล้วก็เอาเลขนี้ไปซื้อลอตเตอรี่นะคะปลอยไฟล์บอกว่า
เคยมาแสดงหมอลำที่วัดแห่งนี้เมื่อหลายปีก่อน
รู้ข่าวว่ามีการนำไอ้ไข่มาไว้ที่นี่ก็เลยอยากมาไหว้ขอพร
แล้วก็ขอโชคขอรับดูบ้างเพื่อจะได้จะโดนกับเขาบ้างนะคะ
ก่อนกลับปลอยไฟล์ก็ไปซื้อหาลอตเตอรี่นะ
เลขท้ายที่ลงด้วยอ้านนั่นแหละ

เอาไม่ต้องไหว้แล้วใช่ไหมเจ็ดสองนั่นแหละค่ะ
ส่วนที่วัดท่าใหม่อิอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ครับ
กลุ่มนักเสี่ยงโชคกับชาวบ้านก็พากันไปขอโชคลาภ
จากรูปปั้นไอ้ไข่เหมือนกันนะ

ซึ่งมีคนตาดีบอกว่าโอ้ยนี่นะ
เห็นที่บริเวณหน้าอกข้างซ้ายของไอ้ไข่นะ
เอาพอเมื่อแผ่นทองคำเปลวมันปิวออกไปนะ
มันเป็นรอยคล้ายกับตัวเลข
เลขสามตัวโผล่ขึ้นมาให้เห็นแบบจะเลยคุณผู้ชมดูเอาละกัน

ชาวบ้านก็บอกว่าเขามีเคล็ดลับในการขอโชคจากไอ้ไข่ลูกแม่อิด้วยคือ
สมมุติคุณจะไปขอพรขอพรแล้วปุ๊บ

ใต้ต้นโชคที่อยู่ข้างกับพระวิหารด้วย
เพื่อเอาเขาเรียกว่าเสริมบารมีให้มันแบบ
ขลังมากขึ้นจะได้ขอพรแล้ว
ได้สมความปรารถนานั่นเองนะครับ
ครับไปต่อกันที่วัดสรรมะเกียงครับ

คณะกรรมการวัดจัดพิธีบวงสวงไอ้ไข่ประจำเดือนพฤศจิกายน
โดยก่อนเริ่มพิธีนะครับมีการแสดงรำมโนราแก้บนไอ้ไข่พ่อท่านเทิม
ที่นำมาจากวัดสะสี่มุมนะครับนครศรีธรรมราช
จากนี้ยังมีพิธีเทวาพิเศษไอ้ไข่รุ่นยกฐานะหกสิบ
โดยมีพระเกจิอาจารย์ชื่อดังในภาคเหนือนะครับ

ขณะที่ชาวบ้านก็แห่จองเช่าบูชาเหรียญแล้วก็รูปเหมือนของไอ้ไข่รุ่นนี้จนหมดเกลี้ยงเลย
และที่ทุกคนไม่ยอมพลาดหลังจากเสร็จพิธีนะครับ
ก็คือการเฮลาโลกันไปที่อ่างน้ำมนต์นะครับ
เพื่อส่องหาเลขเด็ดตามความเชื่อนะครับ
ก็ดูเอานะครับเผื่อจะมีเลขที่โดนใจครับ
คึกคักมากมีการนำไอ้ไข่โคตรเศรษฐีได้ดังใจหวังชื่อยาวจัง
จากวัดทัพไซจันทบุรีค่ะมาไว้ที่วัดแห่งนี้นะคะ
ก็ยังมีตะเคียนทองอีกสองต้นคือแม่สบายเงินแล้วก็แม่สบายทอง
เอามาไว้ให้ชาวบ้านไหว้บูชาขอโชคขอลาบด้วยนะคะ
งวดที่ผ่านมาจะเล่าให้ฟังค่ะคุณผู้ชม
ผู้โชคดีถูกลอตเตอรี่รางวัลที่สาม หกใบแล้วก็
ยังถูกเลขหน้าสามตัวสองใบถูกเลขท้ายสองตัวหนึ่งใบ
เขาก็เลยเอาเงินจำนวนนี้มาส่วนหนึ่งมาถวายให้กับวัดร่วมทำบุญด้วยนะคะ
วัดบอกว่าตั้งแต่ไอ้ไข่โคตรเศรษฐีมาอยู่คู่วัด
แล้วก็เจ้าแม่ตะเคียนทองตะเคียนเงินมาอยู่คู่วัด
คนมากเยอะมากนะคะวัดคึกคักเป็นพิเศษค่ะ
ครับอะไปที่วัดใหม่คำวันอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรนะฮะ
ก็มีการนำรูปปั้นไอ้ไข่นะจากนครศรีธรรมราชนะฮะ
ก็อันเชิญมาไว้ที่วัดแห่งนี้นานหลายเดือนแล้ว
ชาวบ้านก็ไปขอโชคลาภกันโดยที่ไม่ต้องเดินทางไปไกลถึงนครศรีธรรมราช
ชาวบ้านในพื้นที่เขาบอกว่าตั้งแต่มีไอ้ไข่มาอยู่ที่วัด

คนเขาไปขอเขาถูกเขาก็ไปแก้บนเอาลิเกไปถวาย
ลิเกชื่อดังเมืองชาลวันชื่อว่าคณะแสงสว่างดามร้าย

ซึ่งที่มาของการจัดลิเกแสดงชาวบ้านเขาบอกว่าก็มาจากการแก้บนของคนดวงดี
คนที่มาขอเลขเด็ดสมหวังดั่งใจได้เงินได้ทองกันไปก็มาจ้างลิเกแสดงแก้บนไอ้ไข่
คนก็ไปนั่งดูกันนะทุกอาทิตย์เลยนะครับ
อีกสักวัดหนึ่งนะครับวัดน้ำเชตะวนารามหรือว่าวัดน้ำดิบที่อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรครับ
ยังคงมีชาวบ้านแวะเวียนไปขอโชคขอลาบจากสองกุมารก็คือน้องปิ่นเพชรนะฮะ
น้องปิ่นเพชรกับไอ้ไข่กันตลอดทั้งวัน
เมนูเด็ดที่นำมาแก้บนน้องปิ่นเพชรก็คือ

ส่วนไอ้ไข่เนี่ยเขาต้องแก้บนด้วยประทัดขนมเป๊ะหนังสติ๊กชุดทหารแล้วก็รูปปั้นไก่ชนครับ
ชาวบ้านยังพากันส่องเลขเด็ดในอ่างน้ำมนต์ด้วยนะครับ
งวดนี้มีคนตาดีเห็นน้ำตาเทียนดูเป็นตัวเลขนะฮะ
คุณผู้ชมก็ลองดูเอาละกันนะครับเผื่อจะได้รางวัลใหญ่ไปกับเขาด้วยนะฮะ